เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะไม่ได้เคลื่อนไหวเพราะว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล
แต่วันนี้มาเดินหน้าต่อแล้วนะฮะ
เอาโดรนใต้น้ำไปงมหาหลักฐานใน สามจุด ค่ะ

หวังจะเจออาวุธที่เชื่อมโยงในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แล้วฝากเตือนไปถึงทนายเดชาด้วยนะ ว่าหยุดขู่คุณแม่ได้แล้ว ค่ะ
นะฮะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับไปกับผู้เชี่ยวชาญ
เอาโดรนไปงมหาหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมใต้น้ำครับ
ซึ่งโดรนใต้น้ำที่นำมาใช้นะครับสามารถดำน้ำได้ลึกหนึ่งร้อยเมตร
คือสามารถบันทึกได้นะครับสามสิบเฟรมต่อวินาที
แล้วก็มีแขนกลในการช่วยจับนะครับ
หรือจะคีบของใต้น้ำได้น้ำหนักสูงสุดถึงแปดกิโลกรัม
อัจฉริยะบอกว่าจะงมหาสามจุดคือ
ท่าจอดเรือทรายวัดค้างคาวและวัดเขมาพิรัตาราม
หรือขวดแก้วต่างซึ่งสิ่งของพวกนี้
จะอยู่ใกล้จุดที่ทิ้งระยะ สามถึงห้า เมตร
ไม่ได้ถูกน้ำพัดหายไปไหนโดยจะใช้เวลาค้นหาสี่ชั่วโมงครับ
จะยื่นฟ้องเองครับวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
ซึ่งเป็นวันกำหนดที่อายการจะยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่อสาร
โดยข้อหาต้องโทษสูงกว่าประมาทนะฮะ
ส่วนโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมที่บางแจ๊กจะส่งมาต้องตรวจสอบก่อน
ไม่งั้นอาจเข้าข่ายการสร้างหลักฐานเท็จครับ ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่มีการสร้างพยาน
เท็จเพราะนั้นเราไม่ลงทุนหรอกครับนะเอามาแต่ละครั้งก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละนะ เราก็ยืนยันว่าเราใช้พยานหลักฐานที่ที่เรามีอยู่พอสมควรในขณะนี้เราเชื่อว่าบาดแผลขาข้างฝา มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ มันน่าจะถูกของมีคมแล้วคนที่ทำเนี่ยคงไม่เอามีดกลับบ้านเพราะว่ามีคราบเลือด

เพราะเขาคิดว่ายังไงก็มันหาไม่เจอไง
โดยขณะนี้เราทราบมาว่ามีคราบเลือดนะ

นายอัจฉริยะยังชี้แจงกรณีที่คุณแม่ของคุณตังโมบอกว่าคุณตังโมถูกฆ่าบนบก
คือคุณอัจฉริยะบอกว่าคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดโดยจุดบนบกเป็นช่วงที่ถูกทำร้ายไม่ใช่การเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากจมน้ำแล้วก็ฝากไปถึงทนายเดชาด้วยนะครับบอกว่าควรหยุดพูดข่มขู่คุณแม่ได้แล้ว
เพราะการไลฟ์บางครั้งเนี่ยเหมือนเป็นการข่มขู่ ตอนนี้คุณแม่ไม่สบายใจแล้วก็กลัวด้วย นะครับ
ขณะที่ก่อนจะเริ่มภารกิจนะครับนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับมาจุดธูปสามสิบหกดอกไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้ภารกิจลุล่วงแล้วก็บอกว่าอุปกรณ์ที่เอามาใช้นะเป็นอุปกรณ์ขั้นสูงถือเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะมาช่วยหาพยานหลักฐานครับส่วนประเด็นเรื่องคราบเลือด